ชาวเน็ตช่วยตำรวจได้เยอะนะคดีนี้
อย่างน้อยก็ช่วยให้ข้อมูลเบาะแส ที่นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนต่อ ค่ะ
มีการจับผิดครับคนบนเรือนะฮะคือไปเจอรอยแผลฟกช้ำ
แล้วรอยขีดขวนตามร่างกายนั่นสำคัญหนึ่งแล้วนะ
คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับท่านเปิดเผยในรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ
บอกว่า ปอกับจ๊อปที่มาออกรายการโหนกระแสน่ะ
นะเมื่อตอนกลางวันเนี่ยพอออกรายการเสร็จเนี่ยเนี่ยฮะ
คือนักข่าวก็ขอให้คุณจ๊อปเนี่ยนะครับแสดงความบริสุทธิ์
ไหนลองใส่เสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมไอ้เสื้อไอ้วันเกิดเหตุ
พอถอดเสื้อเท่านั้นฮะ
ไปเจอรอยช้ำครับเนี่ยครับเนี่ยฮะตรงรักแร้ด้านขวาเนี่ย
ถามไปถามมาเจ้าตัวเริ่มไม่พอใจ
ไม่พอใจแล้วไปตามลูกพี่มาคือคุณปอ
แล้วมาบังคับให้ช่างภาพให้นักข่าว
ลบคลิปนี้ไม่พอให้ฟอร์แมทแผ่นด้วย
นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ย คุณสรยุทธสุทัศนจินดานะครับในรายการเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยพูดกับ ในรายการเลย
บอกว่าจ๊อปนิทัศน์หนึ่งในคนบนเรือเนี่ยนะฮะมีลักษณะเหมือนเสื้อขาดจำได้ไหมนะครับ
ก็มาชี้แจงโหนกระแสเสร็จปั๊บก็เอาเสื้อในวันเกิดเหตุมาแสดงด้วย
แล้วบอกว่านี่ยังไม่ได้ซักด้วยนะเนี่ยนะไม่มีรอยขาดนะฮะเอามาให้ดูในโหนกระแส พอจบโหนกระแสผู้สื่อข่าวช่อง
เขาก็จะขอสัมภาษณ์คุณจ๊อปต่อนะเรื่องเสื้อที่ขาด
ระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวก็แหมมาผมว่าแหม ไหวพริบเยี่ยม
ขอให้จ๊อปเนี่ยใส่เสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมนะครับจ๊อปก็ถอดเสื้อที่ใส่ในรายการ
แล้วใส่ให้ดู คุณไบรท์พิชยธรรมตอนนั้นเล่าบอกว่าเห็นผู้สื่อข่าว
นะฮะ คือ ผู้สื่อข่าวบอกว่าเห็นรอยฟกช้ำที่ด้านหลังใกล้กับรักแร้ขวาคุณจ๊อบชี้แจงเรื่องเสื้อ หน่อยนะครับ
ก็เลยถามว่าแผลอะไรมีรอยคล้ายรอยขีดขวนที่คอ
แล้วก็ยังมีแผลที่แขนซ้ายด้วยซึ่งจ๊อปบอกว่าผู้สื่อข่าว
บอกผู้สื่อข่าวบอกล้มบนเรือไงนะฮะนู่นน่ะตอนช่วงที่คุณแตงโมตกน้ำไปแล้ว
แล้วหาคุณตังโมกันอยู่เนี่ยล้ม นะครับ นักข่าวถามต่อล้มตรงไหนอะ
ตรงไหนของเรือล้มไปโดนอะไรถึงมีแผลประมาณนี้
คราวนี้เริ่มฉุนเฉียวฮะนะครับในรายงานบอกเริ่มฉุนเฉียว
บอกกับนักข่าวบอกว่าถามอย่างนี้ผมไม่โอเคนะ

แล้วก็เดินไปบอกลูกพี่ลูกพี่คือปอนะครับ

บอกว่าพี่เขาถามผมเรื่องแผลผมไม่สบายใจ
ปอกลับเดินปรีเข้ามาหานักข่าวกับช่างภาพเลยครับ
บอกว่าลบแล้วฟอร์แมทภาพไปเลยนะ

แจงบอกถ้าเป็นข้อเท็จจริงพี่ไม่ต้องกังวลทำไมต้องไปลบล่ะ แต่ปอยังยืนยันขอให้ลบแล้วก็ format การ์ดนะฮะ โดยปอเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นอีก ปอบอกว่าถ้าไม่ลบจะเอาการ์ดไปช่างภาพบอกพี่เอาไปไม่ได้มันของบริษัท

ก็เลยช่างภาพตัดสินใจต้องลบฮะนะครับ
เหตุการณ์นั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายคนที่
อยู่หน้าสตูดิโอรู้เห็นเหตุการณ์นี้ด้วย
จากนั้นก็ขอสัมภาษณ์ใหม่เอาถ้าอย่างนั้นลบแล้วขอสัมภาษณ์เรื่องแผลได้หน่อย
จ๊อปไม่ให้แล้วครับแล้วก็จะขอสัมภาษณ์ปอแทน
ปอก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วขอเถอะนะ
ให้สัมภาษณ์ไปเดี๋ยวเป็นประเด็นอีกพี่เอาเงินให้ยังง่ายกว่า
อันนี้มันแปลว่าอะไรครับ พี่เอาเงินให้ยังง่ายกว่าเนี่ย
คุณสรยุทธ์มารู้ปั๊บนะฮะ ก็ตำหนิทีมข่าวไป
แล้วก็บอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่เราเป็นสื่อมวลชนจะต้องไปลบ
ตามที่เขาบอกนะฮะเขาบอกว่าแผลเกิดขึ้นหลังจากคุณแตงโมหายไป
แต่การทำอะไรไม่ชัดเจนแบบนี้ก็จะเป็นประเด็นให้คนถามอีก

หลังจากประเด็นที่คุณสรยุทธ์ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับ

นี่ฮะ คุณปอมีรอยขีดข่วนที่แขนขวา

แซนชาวเน็ตวงให้ดูบอกว่ามีรอยฟกช้ำบริเวณแขนซ้าย

มีรอยยาวคล้ายรอยเล็บขวนเลยนะฮะ
ใครเคยโดนเล็บขวนดูว่าเหมือนหรือเปล่า
ใกล้รักแร้ขวาที่เรารายงานไป
ที่คอเนี่ยก็คล้ายมีรอยขีดขวน
แล้วก็ยังมีแผลที่แขนซ้ายด้วย
นักสืบโซเชียลทำงาน
เรื่องทั้งหมดก็นำไปสู่ทำยังไงรู้ไหมฮะ
โอ้โหตำรวจเรียกมาเลยห้าคนกลับมาใหม่เลยมาตรวจร่างกาย
กระทั่งเวลาสิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับนางสาว
อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือว่ากติก
คราวนี้มาถึงที่สพมนนทบุรีบ้าง
เพื่อให้ทีมแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจตรวจร่างกายโดยละเอียดนะครับ
แล้วก็นำเสื้อผ้าชุดที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
มาให้พิสูจน์หลักฐานนะครับเพื่อตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยการตรวจวันนี้เจ้าหน้าที่นะครับตรวจอะไรบ้าง
ตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจเส้นผมแล้วก็ตรวจร่องรอยทั้งหมดบนร่างกาย
ขณะที่ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที
จ๊อปนะครับก็มาถึงที่โรงพัก

จังหวะที่จ๊อปมาถึงสื่อมวลชนตะโกนถาม
พี่ทำไมเมื่อวานพี่สั่งให้สื่อเขาลบคลิปอะ
ชุนละมุนชุนละมุนเราได้คำตอบแบบนี้
จ๊อบคะเมื่อวานทำไมถึงบอกให้ปอ ได้แล้วครับ จ๊อบคะ

อ่าให้บอกให้สื่อลบคลิปคะถึงต้องลบลบคลิปที่เราเป็นคอยปวดหลังเราอะค่ะ ก็ไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ ไปล่ะ
ไปเลย นะคะ เออ เดินไปแล้วจ้ำขึ้นบันไดไปเลย

แปลกหมายถึงทำไมท่านถึงตัดสินใจแบบนี้
สื่อขยับถอยไปถอยห่างออกไป

นะฮะตอนที่ในจ๊อปเดินผ่านออกมาเท่านั้นเอง

นี่ฮะบกออกไปออกไปถอยไป
เจ้าหน้าที่ไม่ยอมบอกว่าถ้าเงื่อนไขไม่ตรงกัน

ยังไงก็ต้องถอยไม่งั้นวันนี้ไม่ได้ออก
ผมยืนยันเลยครับ

มันถอยไม่ได้อะ
ไม่มันติดโต๊ะติดอะไรก็ต้องต้องหลีกโต๊ะครับ

เดินเฉยๆพี่มันไม่ได้โหอะไรมากมาย

มันแค่เดินผ่านไปแค่นี้เองพี่
เงื่อนไขไม่ตรงกันมันก็คงไม่ได้ออกมาครับ
แค่เดินขึ้นเองอะ

ก็เพราะการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ช่างสังเกตนี่แหละฮะนะครับ

ต่อมาโรเบิร์ตกับปอนะครับมาถึงบ้าง
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามถึงเรื่องการสั่งให้ลบภาพ

ก็เป็นความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะที่กลุ่มเพื่อนบนสปีดโบ๊ทวันนี้ก็ไปดูเรื่องของบาดแผลบนร่างกายไปให้ปากคำกับตำรวจใน